พาคุณผู้ชมไปที่สวนมะพร้าวแห่งหนึ่งค่ะที่จังหวัดราชบุรี
ทำจนเก่งเขาก็เป็นอาชีพของเขา
มีวันหนึ่งค่ะปีนขึ้นไปอยู่บนยอดมะพร้าวนะคะ
แล้วก็หมดสติอยู่บนยอดอยู่บนทลายมะพร้าว
คือเพื่อนที่ไปปีนมะพร้าวด้วยกันปีนเสร็จแล้วลงมาตะโกนเรียกคุณลุงคนนี้
คุณลุงคนนี้เงียบนิ่งแล้วก็เหมือนสลบอยู่บนมะพร้าวบนยอดแบบนี้เลย

ค้างอยู่บนนี้ก็เรียกกู้ภัยให้มาช่วย
กู้ภัยก็ต้องช่วยนำร่างของคุณลุงลงมาจากต้นมะพร้าวแบบทุลักทุเล
กู้ภัยบอกว่าเป็นกู้ภัยมาสิบกว่าปี
ไม่เคยเจอคนมาเสียชีวิตอยู่บนยอดมะพร้าวแบบนี้ค่ะ

ว่ามีคนหมดสติอยู่บนยอดมะพร้าวในสวนแห่งหนึ่งที่จังหวัดราชบุรี
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบมีแพทย์จากโรงพยาบาลโพธารามไปด้วย
มีเจ้าหน้าที่มูลนิธิสว่างราชบุรีไปด้วย
พอไปถึงเนี่ยค่ะชาวบ้านก็ยืนคอยเจ้าหน้าที่กันอยู่เยอะเลยนะคะ
แล้วก็ชี้ไปบนยอดมะพร้าวว่านี่ไง
หมดสติแล้วเสียชีวิตอยู่บนยอดมะพร้าวแบบนี้
มะพร้าวนี่สูงประมาณสักยี่สิบเมตรนะคะ
ผู้ที่หมดสติแล้วก็เสียชีวิตอยู่บนยอดมะพร้าว
ก็คือคุณลุงประพาแสงเป่าอายุห้าสิบเก้าปี
เป็นชาวบ้านหมู่สองตำบลดอนกระเบื้องอำเภอบ้านโป่ง
แล้วพื้นที่รอบของสวนมะพร้าวก็เป็นคันดิน
ยากนะคะเวลาจะนำร่างของคุณลุงประพาลงมา
คือรถกระเช้าเข้าไปไม่ได้
เจ้าหน้าที่ต้องปีนต้นมะพร้าวค่ะ
ปีนขึ้นไปช่วยแล้วก็เอาเชือกผูกตัวคุณลุงอะนะคะ
แล้วก็ชักรอกร่างของคุณลุงลงมาจากต้นมะพร้าวอะค่ะ
กู้ภัยบอกโอ้โหยากมากไม่เคยเจอแบบนี้
คุณพลอยสจิฤทธิสินนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ
ไปคุยกับนายอนุชาชานุ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างราชบุรี

เขาบอกว่าได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่เขาก็ช่วยนะคะเข้าไปช่วยเนี่ยไปกันทั้งทีม
ตอนแรกคิดว่าเป็นคนหมดสติอยู่ข้างบน
ก็ให้คนที่ชำนาญในการปีนต้นมะพร้าวขึ้นไปตรวจสอบก่อน
ปรากฏว่าพอขึ้นไปปุ๊บอ้าวไม่ใช่แค่หมดสติ
คุณลุงประพาเสียชีวิตอยู่ข้างบนแล้วนะคะ
สภาพศพของคุณลุงประพาเป็นแบบนี้ค่ะคือนั่งอยู่บนทลายมะพร้าว
แต่ขาคุณลุงเนี่ยเกี่ยวต้นมะพร้าวอยู่ก็เลยไม่ร่วงลงมา
แต่ความยากก็คือการนำร่างของคุณลุงลงมาค่ะ

เจ้าหน้าที่เขาวางแผนกันว่าใช้วิธีชักรอกศพของคุณลุงลงมา
เพราะว่าร่างของคุณลุงจะได้บอบช้ำน้อยที่สุดใช้เวลาสองชั่วโมงกว่าค่ะ
ถึงจะแล้วเสร็จนะคะก็คำนึงถึงความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ที่ไปช่วยด้วยนะคะ
นอกจากนี้ทางกู้ภัยก็บอกว่าเรื่องนี้แปลกค่ะ
เป็นกู้ภัยมาสิบกว่าปีไม่เคยพบศพผู้เสียชีวิตอยู่บนยอดมะพร้าวแบบนี้
เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าต้องใช้คำว่าระดมสมองกัน
ระดมสมองกันว่าจะเอายังไงดีถึงจะนำร่างคุณลุงลงมาได้
ก็เลยเตือนประชาชนนะคะว่าเวลาทำอะไรที่มันอยู่ในพื้นที่เสี่ยงอะค่ะ
ปีนขึ้นไปบนต้นมะพร้าวแบบนี้ถือว่าเสี่ยง
ต้นไม้สูงต้องตรวจสอบร่างกายให้พร้อมนะคะ
ป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้อีก
คือเอาเชือกขึ้นไป ก็จะมีคนด้านล่างจับอยู่ทางซ้ายทางขวา
แล้วก็ขึ้นไปคล้องตัวผู้เสียชีวิตข้างบนครับแล้วก็ล็อก
แล้วค่อยเอาเขาลงมาครับ
ใช้เวลาในการทำงานเกือบสองชั่วโมงครับ
ก็คือเขาจะรีบไม่ได้เพราะว่าด้านบนทำงานได้แค่คนเดียว
แล้วก็จะทำงานลำบากมากเพราะว่าลักษณะเท้าของผู้เสียชีวิต
เขาเกาะอยู่กับทางกิ่งมะพร้าว
ผมทำมาสิบกว่าปีเองนะแต่ผมก็ไม่เคยเจอเคสอย่างนี้
เมื่อวานผมถามคณะกรรมการที่มาด้วย

ก็ยังไม่เคยเจอเคสที่ว่าเสียชีวิตบนต้นมะพร้าวอย่างนี้ครับ
นี่ถือว่าเป็นเคสแรกของที่โพธาราม
ทีมข่าวของเราก็ไปที่วัดดอนกระเบื้องค่ะ
เป็นสถานที่จัดตั้งสวดพระอภิษฐรรมศพของคุณลุงประพานะคะ
แล้วก็ได้ไปคุยกับภรรยาของคุณลุง
ภรรยาก็เล่าว่ารู้ข่าวจากเพื่อนบ้านที่ไปด้วยกันตกใจมาก
ไม่อยากจะเชื่อว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นจริงตอนนี้ครอบครัวยังทำใจไม่ได้
เพราะว่าสามีเป็นคนขยันทำมาหากินเป็นเสาหลักของครอบครัวด้วยนะคะ
สาเหตุการเสียชีวิตคุณหมอบอกว่าสาเหตุก็คือหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน
ภรรยาของคุณลุงบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคุณลุงเคยบ่นว่าปวดหัว
มึนหัวบ่นอยู่แบบนี้หลายครั้งค่ะแต่พอไปตรวจก็ไม่มีโรคประจำตัวอะไร
ไม่มีความผิดปกติอะไรก็เลยไม่คิดว่าจะมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะ
วันเกิดเหตุก็เลยคาดว่าสามีน่าจะรู้สึกมึนหัววูบฟุบหน้า
คาดว่าเหมือนกับฟุบหน้าเพื่อพักอะแต่สุดท้ายหมดสติแล้วก็เสียชีวิตไปเลยอะค่ะ ปกตินะเหรอไม่มี
เนี่ยที่มันเป็นช่วงหลังเนี่ยเขาเขาว่าเขาปวดหัวงงแล้วก็พาไปโรงพยาบาล ไปเช็คความดันมันก็ไม่มีอะ หมอบอกไม่มีความดันอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็จะบ่นเขาเรื่อยนะ ปวดหัวงงหัวอะไรเขาจะบ่นเขาอย่างเงี้ยก็แย่เนาะเพราะเขาเป็นเสาหลักอะ เป็นเสาหลักของครอบครัวปีนขึ้นไปแล้วอาจจะแบบเขา
ส่วนเพื่อนของคุณลุงประพาผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
นายสุนทรบุญชัยยะก็เป็นคนที่ไปปีนมะพร้าวด้วยกันอยู่ต้นข้างกันนี่แหละ
ก็เล่าให้ฟังว่าปกติคุณลุงประพาก็มีอาชีพรับจ้างทั่วไป
รับจ้างตัดแต่งเก็บลูกมะพร้าวทำกันมาแบบนี้หลายสิบปีแล้วนะคะ
อืมก็จะชวนกันไปเก็บมะพร้าวไปตัดต้นไม้ด้วยกันนะคะ
วันเกิดเหตุก็ไปด้วยกันนั่งรถกระบะกันไป
รวมแล้วห้าคนก็ไปรับจ้างเก็บลูกมะพร้าวในสวน
ตัวนายสุนทรเนี่ยก็ขึ้นต้นมะพร้าวคนละต้นกับผู้ตาย
แต่นายสุนทรบอกว่าตัดเสร็จก่อนแปลกใจมาก
ปกติเนี่ยนายประพาจะตัดเสร็จก่อนตัวเองตัดเสร็จก่อนได้ยังไง
พอลงมาเลยก็เลยตะโกนเรียกตะโกนเรียกเพื่อนนะคะ
ปรากฏว่าเงียบไม่มีเสียงตอบรับรู้สึกว่าผิดปกติแน่
ก็เลยเรียกกู้ภัยให้มาตรวจสอบปรากฏว่าโอ้โหเพื่อนเสียชีวิตอยู่บนยอดมะพร้าวแบบนี้ค่ะ
รับว่าใจหายมากนะสนิทกันก็เนี่ยทำงานด้วยกันตลอด
ชวนกันไปปีนต้นมะพร้าวอยู่บ่อย
ก่อนหน้าที่จะเข้าไปตัดมะพร้าวตัวคุณลุงประพาก็ยังยิ้มแย้มดีอะค่ะ
ก็ไม่ได้มีอาการผิดปกติอะไร
ผมฟันเสร็จแล้วตัวมันเองมันก็ยังไม่เสร็จ
ยังฟันไม่เสร็จก็คือว่าตามธรรมดาแล้ว

มันจะขึ้นฟันฟันลูกฟันทลายมะพร้าวเร็วฝ่า
แล้วผมก็ลงมาผมเก็บมะพร้าวกองกองไว้แล้ว
ผมก็เอ๊ะแงนไปดูที่ต้นที่มันขึ้นน่ะ
เห็นมันนั่งอยู่ก็คิดว่าเออมันคงพัก
ผมก็นั่งอีกสักห้านาทีบ้างผมก็เรียกมัน
มันก็ไม่ตอบมันมานั่งที่เนี่ยที่บ้านเนี่ยประจำแหละมานั่ง
แล้วตอนเช้าก็บอกว่ามันจะไปทำงานที่ไหนมัน
ถ้ามันไปเจองานที่เขาจ้างมาไอ้นั่นก็มาเรียกผมไป

แล้วเวลาผมมีงานผมก็เรียกมันไป

อืมเพราะว่าไปด้วยกันประจำเลย

งานสวดพระอภิษฐรรมศพของคุณลุงประพาจัดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะ
วันค่ะแล้วก็จะมีพิธีชาปนกิจ

ราคมนี้ค่ะ แพทย์ก็บอกว่าหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน ใช่ค่ะ
ต้องระวังนะครับเพราะว่าการปีนต้นไม้สูงขึ้นต้นสูงสูง

บางทีอายุเยอะแล้วบางทีเหนื่อยลืมตัวด้วย
ขึ้นไปปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บต้องไปตัดไปฟันอะไรพวกนี้อีก
มันใช้โอ้โหใช้แรงเยอะมากนะคะปีนขึ้นไปแบบนั้นน่ะ